เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นคือช่วงบ่ายนี้เองนะคะ
เป็นเหตุทั้งสลดเป็นเหตุทั้งระทึก
ถามว่าทำไมสลดก็เพราะว่าลูกเขยปืนโหด
ใช้ปืนจ่อยิงพ่อตาและภรรยา
เสียชีวิตทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมแล้วถามว่าทำไมระทึก

แล้วคนก็ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลกันเยอะเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้นอกจากจะทำให้พ่อตาแล้วก็ภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ยังทำให้ประชาชนที่เขาไปใช้บริการเนี่ย
โดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วย
ใครจะคิดว่าตัวเองไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แทนที่จะเสียชีวิตด้วยอาการเจ็บป่วยขออภัย
แต่กลับมาโดนลูกหลงด้วยลูกปืนของคนอื่นแบบนี้
จุดเกิดเหตุก็คือเกิดขึ้นที่บริเวณชั้น๒

เก็บหลักฐานพยานต่าง
พบว่าคนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนแรกคือมีสามราย
ประกอบด้วยเป็นผู้ชายสองรายผู้หญิงอีกหนึ่งราย
หลังจากนั้นพ่อตาแล้วก็ลูกสาวก็เสียชีวิตนะคะ

ส่วนคนที่ก่อเหตุก็คือลูกเขยเนี่ย
ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส

คนที่เสียชีวิตก็คือลูกสาวก็คือนางสาว
ธัญมาตรธนามศรีอายุ ยี่สิบหก ปี
คุณธัญมาศถูกกระหน่ำยิงหลายนัดตามร่างกาย
ส่วนพ่อตาก็คือนายสัมพันธ์
คุณสัมพันธ์ถูกยิงถูกจ่อยิงเข้าที่ศีรษะ

ส่วนมือปืนก็คือลูกเขยคือนายชัยพรชาวนกมลอายุสามสิบเอ็ดปี

แล้วก็มีประชาชนที่โดนลูกหลงไปด้วยได้รับบาดเจ็บอีกเล็กน้อยสองคน
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวธัญมาตรเดินทางมากับคุณพ่อ
เพื่อมาพบแพทย์ตรวจรักษาอาการคือเขาปัสสาวะไม่ออก
หลังจากที่เธอคลอดบุตรมาได้สักประมาณหกเดือน

แต่ระหว่างที่นั่งรอรอหมอเรียกเนี่ยนะ
ปรากฏว่านายชัยพรสามีมาหาที่โรงพยาบาล
มาหาพยายามที่จะมาง้อคืนดีขอคืนดีกับคุณธัยมาศ

นายชัยพรก็เคยมีปากเสียงกับพ่อตานะ

เคยมีปากเสียงจนกระทั่งพ่อตาบอกว่าให้เลิก

ทะเลาะกันบ่อยพ่อก็ไม่สบายใจอยากให้เลิกกันซะ
ใช่ก็คือลูกสาวเขาก็ไม่สบายใจด้วย
แล้วก็เพิ่งคลอดน้องได้หกเดือนเองเนี่ยนะคะ
พอพูดคุยกันไม่ลงตัวปุ๊บ
นายชัยพรก็พยายามที่จะพาลูกสาวของเขาเนี่ย
ออกไปนอกโรงพยาบาล
ออกไปเพื่อที่จะไปเคลียร์กันสองต่อสอง
เพราะว่าไม่อยากเคลียร์ต่อหน้าพ่อตาแล้ว

พยายามที่จะดึงตัวลูกสาวของเขาออกไป
แต่พ่อตาไม่ยอมให้ออกไปนะ

หยิบปืนขนาดจุดสามแปดจากกระเป๋าสะพายมาที่เตรียมมาด้วยเนี่ย
จนกระทั่งพ่อตาล้มฟุบลงไปที่พื้นเลยนะ
หลังจากนั้นใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
จ่อยิงไปที่ภรรยากระหน่ำยิงเลยนะคะ
ยิงไปหลายนัดตามร่างกายคุณผู้ชม

หันปากกระบอกปืนมาจ่อยิงที่ขมับตัวเอง
ก็คือนายชัยพรถามว่าเจาะยิงทำไม

ก็คิดว่าพันรยากับพ่อตาตายแล้วแน่นอน
ค่ะแต่สุดท้ายตัวเองเนี่ยไม่ตายนะคะ
ตอนนี้อาการโคม่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจไป ตรวจสอบ
แล้วก็พยายามที่จะเก็บรวบรวมพยาหลักฐานในจุดเกิดเหตุแล้ว
ก็ได้เชิญพยานแวดล้อมแล้วก็ญาติญาติมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุของการกระหน่ำยิงครั้งนี้ต่อไปนะคะ
โอ้โหอุกอาจมากมาก่อยิงในโรงพยาบาลเลยนะ
แล้วคนประชาชนเขาก็ใช้บริการอยู่เยอะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้ฉบับเต็มในไทยรัฐนิวส์โชว์คืนนี้นะ
ใช่ค่ะเจาะลึกถึงรายละเอียดเลยนะคะ